ในช่วงนี้ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์

ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง ที่ริมคลอง ค่ะ

เพราะโมโหที่เพื่อนนั้นไปหาปลา

เงินที่ได้ไปซื้อยาบ้ามาเสพ
คนเดียวไม่ยอมแบ่งกูได้ยังไง

สนิทกัน พูดมึงพูดกูกันได้

มึงเอายาไปคนเดียวไม่แบ่งให้กู

ตำรวจสภปลวกแดงที่ระยองรับแจ้งว่า
พบศพนายกรินหรือว่าในแบงค์อายุ ยี่สิบเก้า

เป็นสวนยางพาราคุณผู้ชมน่าจะจำได้

พ่อผู้ตายหาลูกชายไม่เจอ

นอกจากนี้เจอร่องรอยเหมือนกับมี

ปาดหรือบาดที่ร่างนี้ด้วยครับ

ชุดสืบสอบเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบไป

มีใครเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันบ้าง

ไปหาปลากับในแบงค์ผู้ตาย

นี่ครับภาพตอนที่เชิญตัวมาสอบ
หลังจากที่เจอศพได้ไม่นาน
ต้อยเขาบอกขอความเป็นธรรมให้ผมด้วย
ผมไม่ได้ฆ่าเพื่อน
ณวันนั้นเขาบอกแบบนี้ครับ
ผู้ตายครับ เพิ่งมารู้ตอนที่รถกู้ภัยวิ่งเข้าไปครับ ครับ แล้วก็ที่น้องผู้ตายเขาไปหา
ผมไปถามว่าผู้ตายแบงค์พายหม้อน็อกมานี่เปล่า ผมก็บอกไม่เห็นเลยครับ

คือผมไม่ได้ทำ

ก็ไม่ได้ไปหากันเลยครับ

ตาเขาสบกล้องตลอดไม่กระพริบเลยนะ
นี่ครับท่าทีของเขาในวันนั้นเป็นแบบนี้

แต่ตำรวจก็ยังคงสืบสอบต่อไปเรื่อยในทางลับนะครับ

บริเวณร้านจุดนี้จะมีรถของในต้อย

ขี่รถย้อนกลับไปทางเดิมครับ

ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วแล้วก็พบว่า

ไปในพิกัดจุดที่ไปเจอศพ
หลังจากนั้นก็ย้อนกลับไป

ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปตรวจสอบที่เป็นเหมือนกับกระต๊อเพลิงพัก

ใบหนาดในต้อยเอามาร้อย

เพราะหลังจากที่ในแบงค์ตายเนี่ย

ไม่แน่ใจว่าผีหลอกเขา
หรือเขาหลอนเพราะฤทธิ์ยาบ้ากันแน่
เพราะระหว่างที่เขาให้ข้อมูล
ยิ้มปนหัวเราะแบบนี้ฮะ

ฆ่าเพื่อนแล้วเขาก็กลัวผีเพื่อน

นาดมาแขวนไว้จนใบมันเริ่มเหี่ยวแห้งเนี่ยนะครับก็ผ่านไปหลายวันนะร่วมสัปดาห์
ลองดูหน้าเขาอีกสักครั้งนี่คือภาพตอนที่ไปโรงพัก
หลังจากที่เจอศพและยืนยันว่าไม่ใช่แล้วขึ้นวินโดคู่ก็ได้ครับ
กับภาพล่าสุดที่ไปเจอที่เพิงพักของเขาแล้วหน้าตาเขาเนี่ย
ผมไว้ข้างหลังแล้วก็ยิ้มหัวเราะระหว่างที่ตอบคำถามเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับวันที่เกิดเรื่องตัวเขากับผู้ตายไปหาปลาด้วยกัน
ได้ปลามาเสร็จแล้วเนี่ยแบงค์เอาปลาไปขายแล้วได้เงินมากำเงินมาเสร็จ
เอาไปซื้อยาบ้าแล้วอมยาไว้คนเดียวเอาไว้เสพคนเดียว
แบ่งเขาเลยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้นะเราเป็นเพื่อนกันอะ
ทำไมเองทำแบบนี้ก็เลยยืมรถพ่วงข้างของคนรู้จักนั่นเลยเป็นที่มา
ของภาพวงจรปิดที่เป็นหลักฐานแล้วตำรวจตามมัดตัวได้ครับขี่รถพ่วงข้าง
มาจนกระทั่งไปรู้แล้วว่าอ๋อแบงค์มันอยู่ตรงนี้ จากนั้นขี่รถกลับ
ที่ผมบอกไงฮะมาแป๊บเดียวแล้วก็กลับเลยไม่นานเอารถไปคืนเจ้าของ
แล้วกลับไปเอามีดที่บ้านพักเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าเจอตัวในแบงค์เสร็จปั๊บ
เขาบอกเขาปาดคอปาดคอเสร็จดูจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับมิ้นคุณผู้ชม
เขาผลักศพลงไปข้างล่างเลย อ๋อปาดคอแล้วผลักลงไปเลย ปาดเสร็จแล้วผลักทิ้งลงไปตรงนั้นอะ
แล้วก็กลับเลยไม่สนใจ ศพก็เลยมานอน โอ้โหนี่เพื่อนรักนะเนี่ย มีคนอื่นร่วมไหม
สภาพผ่านไปหลายวันจากนั้นก็ไปเอาใบหนาดมาร้อยไว้แขวนไว้เพื่อป้องกันผี
เขากลัวเพื่อนที่ตายไปจะมาหลอกเขาอย่างที่บอกครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอาการผีหลอก
หรือว่าหลอนพ่อฤทธิยานะครับแล้วไปนอนที่บ้านญาตินี่ฮะผลกรรมที่เขาก่อเอาไว้
ตำรวจสภปลวกแดงก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะวันนี้รับสารภาพแล้วว่าฆ่าเพื่อนจริงครับ คือต้องบอกว่าเราเองก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
คุณไก๊เนี่ยลงพื้นที่ไปดูตรงจุดที่พบศพของในแบงค์เนี่ยค่ะมันเป็นร่องน้ำท้ายสวนยางค่ะ
เราได้คุยกับพ่อของแบงค์นะคะ ลุงหลอมลุงหลอมบอกว่าลูกชายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมบ่ายสอง
โมงเย็นแม่เขาก็ออกไปตามหาออกไปตามหาตรงนี้ตรงจุดพบศพเนี่ย
ตะโกนเรียกกี่ทีก็ไม่มีคนตอบก็กลับมาที่บ้านรุ่งขึ้นญาติญาติก็ออกตามหาอีกก็ไม่เจออีก
ก็ไปถามต้อยด้วยนะเพราะว่ารู้ว่าลูกกับต้อยสนิทกันมากก็บอกต้อยเห็นลูกพ่อไหม
คุณรู้ไหมต้อยตอบว่าอะไร ไม่รู้ไม่เห็นชีวิตใครชีวิตมัน ว่าไงครับ
พ่อก็งงทำไมตอบแปลกอะไม่เห็นก็แค่บอกว่าไม่เห็นแต่ปกติเห็นตัวติดกันตลอด
พ่อก็เลยสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะว่าต้อยฆ่าลูกพ่อแน่แล้วก็เจอศพลูกจริง
และจริงหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจไปตรวจที่ห้องต้อยก็อย่างที่บอกว่าเจอใบหนาดใช่ ไหมคะใช่ครับ
แล้วต้อยตอนแรกไม่เจอตัวต้อยนะเพราะต้อยหนีไปอยู่กับแม่
พ่อบอกว่าที่ผ่านมาเห็นสนิทกันตลอดต้อยนะเวลาตัวเองไม่มีข้าวกินยังมากินข้าวที่บ้านอยู่เลย

สงสัยก็เลยแหละเพราะว่าเขาพูดไม่เขาตอบไม่ตรงคำถามไง
แล้วไอ้เด็กมันถามว่าเห็นไอ้แบงค์ไหมพ่อก็เป็นห่วง ไม่เข้าบ้านมาสองวันแล้ว
ตัวเขาเองไอ้ต้อยเองตอบไม่รู้ไม่เห็นชีวิตใครชีวิตมัน
คนที่เขาได้ยินเขาก็ว่าเอ้ยนี่มันพูดแปลกเว้ยเนี่ยนะผมก็เลยฟันทงเลยว่าเสร็จ
มึงโดนไอ้ต้อยฆ่าแล้วนึกในใจผมแต่ผมไม่พูดบอกกับใคร
ใช่แฟนก็ยังบอกเลยไม่คิดว่าจะเป็นมันนะ
ตัวแม่เองก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นในต้อย
ใช่แต่ผมคิดไว้แล้วว่าไม่มีใครนอกจากไอ้ต้อย
เราได้คุยกับแม่ของต้อยด้วยนะคะ
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเลยที่ลูกแม่ไปฆ่าเพื่อน
เพราะส่วนใหญ่ลูกแม่ก็อยู่ขนำที่สวนยางคนเดียว

ต้อยเอาปลามาให้แม่ที่บ้านแม่บอกเออต้อยเอาปลาไปขายเถอะ

พอกลับมาเท่านั้นแหละตำรวจก็รวบเลย
แม่ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าแม่เองก็ไม่สบาย
แต่ก็คงปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายแหละ
แม่พูดไว้ประโยคนึงค่ะแม่บอกว่า
ติดคุกก็ยังดีกว่าหลบหนีอยู่ข้างนอกแล้วถูกฆ่าตาย
เพราะสุดท้ายเมื่อพ้นโทษก็ยังได้ออกมาเจอกัน
ใช่แม่พูดถูกเพราะว่าต่อให้ต้อยติดคุกออกมาเนี่ย
ยังมีชีวิตก็ยังมีโอกาสได้เจอแม่

แม่แล้วปกติอะมันนิสัยยังไงมัน เล่ร่อนไปเรื่อยหรือยังไง มันก็หากินอยู่ตามนี่แหละ ลูกขนำมันอยู่ตรงนู้น มันอยู่คนเดียวมัน เอออยู่คนเดียว
ถ้าทำผิดก็รับผิดไปเถอะลูกเอ้ย
แม่จะบางทีเดี๋ยวให้น้องชายมันไป ไปเยี่ยม
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ผู้ใหญ่เอกลักษณ์ค่ะ
ก็บอกว่าแบงค์กับต้อยเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาทั้งคู่แหละ
จริงฝ่ายปกครองเองก็จับตาดูอยู่
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
สองคนนี้สนิทกันมากไปไหนมาไหนนี่แทบจะตัวติดกันเลย
ต้อยยังใช้ชีวิตตามปกตินะแต่ไม่ไปบ้านแบงค์อีกเลย
ตอนที่เขาออกตามหาเพื่อนรักกันต้อยไม่ช่วยหาเลย
ก็พูดไงว่าไม่รู้ไม่เห็นชีวิตใครชีวิตมัน
มันผิดวิสัยมากจนสุดท้ายก็นี่แหละค่ะ
ก็เป็นคนฆ่าเพื่อนจริงอะนะคะ